คุณผู้ชมคะช่วงนี้คงจะไปร่อนทองกันไม่ได้แล้วนะคะที่คลองชลประทานในพื้นที่หมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีอะค่ะที่เริ่มต้นเรื่องว่ามีคุณครูท่านหนึ่งไปร่อนทองแล้วก็เจอทองจริงๆแล้วคนก็แห่ไปร่อนทองกันเต็มเลยอะนะคะ คือเจ้าหน้าที่เอาเชือกไปขึงละล้อมรอบเอาไว้เลยคือเป็นคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดครับอืม

ทองได้จริงหรือเปล่า ร่อนทองได้จากตรงนี้จริงหรือเปล่า นายอำเภอก็เลยบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องตรวจสอบนะคะ ทีนี้ค่ะตัวคุณครูคนนี้ที่เป็นต้นเรื่องวันนี้ก็ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี คำถามแรกเลยเป็นครูจริงหรือเปล่า ครับ อืม เออ
ตกลงแล้วไม่ได้เป็นครูนะคะ ไม่ได้สอนเด็กประถมอะไรไม่ได้เป็นครูค่ะ
เพียงแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าเขารับเลี้ยงเด็กอืม
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก นี่นะคะผู้ปกครองก็เอาลูกไปส่งที่บ้าน
แล้วก็มารับกลับลักษณะประมาณเนี้ยดูแลเด็ก เขาก็เรียกว่า อ๋อเขาเลยเหมือนกับเรียก
ครูแต่ไม่ใช่ครูอาชีพไม่ได้เป็นครูใช่นี่นะคะอันนี้คือเรื่องแรก
อ่าก็อันนี้ก็เรื่องของเขาอะ เรื่องที่สองค่ะตกลงแล้วเนี่ยเจอทองจริงหรือเปล่า
หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหกุเรื่องขึ้นมาไหมเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงดูนะคะ
โจมตีผมอะครับ ครับ ใช่ครับ ซึ่งผม มีการกล่าวหาว่าพี่เอามาโยน
ผมไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยกลางคืนผมออกมามาแบบมาโยน
ซึ่งกลางคืนผมไม่ได้ออกมาไหนเลยครับผมก็อยู่ในหมู่บ้านหมอขี่จักรยานอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ยืนยันครับผมสาบานเลยครับ ครับผม ว่าเราว่าเราเจอจริงๆครับ ว่าเรา
ว่าคนรถสิบล้อบอกจริงอันนี้ผมสาบานเลย
ตอนนี้ก็หาว่าผมบ้าเป็นคนโรคจิตออกเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลบ้าอะไรก็ไม่รู้
ก็สารพัดเขาบอกถ้าคุณมีหลักฐานคุณเอาอันนี้ไปให้ตำรวจเลย
ให้ผู้ว่าให้ปจให้อะไรก็ว่า ให้เขาไปเลยหรือให้นักข่าวทุกสำนักก็ได้
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานผมฟ้องกลับเลยว่าผมแคปไปหมดแล้ว
คนที่มากล่าวหาใช่ครับผม เกือบสามสิบลายครับ
ผมรับจ๊อปนะครับเลี้ยงเด็ก สอนเด็กได้ สอนวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรก็ได้หมด
ครับผมก็เลยโพสต์ไปก็บอกราคาก็แล้วแต่ต่อรองกัน
ก็รับลูกมามาไว้บ้านผมก็มีครับ

น้องเขาก็เลยเรียกว่าครู ก็เลยครูกันหมดเลย
เปิดยูทูปให้เขาดูแล้วก็สอนตามที่ยูทูปเขาบอกครับ
นี่นะคะก็คือต้นเรื่องนี้เลยนะคะที่มีการโพสต์ในโลกโซเทียล
ชาวบ้านก็แห่ไปร่อนทองกันเยอะก็มีเจอได้เป็นพระบ้างอะไรบ้างอะนะคะ
มีชาวบ้านค่ะที่เขาไปร่อนทองแล้วก็ได้สิ่งที่มันคล้ายกับเศษทองอะค่ะ
นางสาวนันมณัฐแซ่จิลกับคุณแม่เนี่ยนะคะ
ทั้งคู่ก็บอกว่าก็จะไม่พิสูจน์อะไรทั้งนั้นแหละ
ว่าสิ่งที่ร่อนได้มาเนี่ยเป็นทองจริงหรือทองปลอมหรืออะไร
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปขายกะจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้คือสิ่งที่แม่ลูกคู่นี้เจอนะคะ
ครับอ่าก็พระเครื่องก็ร่อนเจอนะค่ะ
หลายคนบอกว่าพระปลอมหรือเปล่าใครเอามาโยนทิ้งไว้หรือเปล่า
แต่เธอเชื่อว่าอันนี้เป็นบุญที่ได้เจอพระนะฮะ

ก็จะเก็บไว้นะเนี่ยเธอบอกเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้

เราไม่ได้หวังว่ามันจะใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ามันเสียหายไปอย่างนี้เราเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า

ถ้ามันไม่ใช่ทองจริงเราก็เก็บไว้อย่างนี้มันก็ยังดีกว่า
บอกว่าพระเครื่องเนี่ยมีคนมาซื้อจากร้านไปเหมือนกัน
นี่นะฮะที่ว่าเขาไปร่อนเจออะไรกันพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปก็แล้วกันนะ อาจจะเหมือนกันหรือว่าเป็นของที่มาจากแหล่งเดียวกันก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันก็มั่วๆอยู่ แต่ว่าทางพื้นที่เขาไม่ให้ร่อนแล้วนะฮะ วันนี้เราไปคุยกับ ผู้ที่เป็นพ่อค้าขายสัตว์เลี้ยงในตลาดนัดนะครับที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับครูหนุ่ม คนที่ไปร่อนทองเจอคนแรค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ กในคลองชลประทานนะฮะ
แล้วก็รู้จักเจ้าของร้านที่บอกว่าพระเครื่องนั้นมีคนซื้อจากร้านเธอไปเองอะที่ไปร่อนเจอกันเนี่ย คุณนิวเขาบอกว่า ครูหนุ่มเนี่ยคนในตลาดเนี่ยรู้จักกันดีความจริงเขาไม่ได้ชื่อหนุ่มนะ
เขาชื่อจรเป็นพ่อค้าขายกุญแจเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องหรือว่าพวกอัญมณีแปลก
เขาบอกกับเรานะเขามองว่าเป็นเรื่องโกหก อาจเป็นช่องทางหาราย
ได้ทางอ้อมหรือเปล่า เพราะหลังจากเมื่อวานนี้ที่มีรายการโทรทัศน์
ช่องหนึ่งเชิญตัวไปออกรายการเนี่ย ตัวของในจรหรือว่าครู
ขายพวกกุญแจ พวกกุญแจ

แล้วก็พวกบุหรี่บุหรี่นอกบุหรี่หนีภาษี

แบบเขาจะหามาขายเรื่อยเปื่อยของเขาครับ

ไม่ดีแล้วเรื่องไอ้เรื่องทองที่ที่ไปหากันนะพี่เรื่องทองที่ไปหาเนี่ยนะผมไม่เชื่อเลย
เพราะว่าหนึ่งไอ้ทองเนี่ยที่เจอน่ะ ผมไม่รู้นะว่าเป็นทองเขาหรือเปล่า
แต่พระที่เจอเนี่ยเป็นพระที่ซื้อจากร้านข้างไป
คนที่จะเจอวัตถุมงคลหรือพระอะไรอย่างนี้หรือเป็นพวกทองอย่างนี้
จะต้องเป็นจุดที่เขาบอกว่าตรงนี้มีนะคุณจรจะพาไป
ตรงนี้มาตรงนี้สิตรงนี้จะมีมาดูตรงนี้สิตรงนี้จะมีแต่เจอเพราะว่าเตรียมการได้หมดแล้วอะพี่
ไหมคือมันเตรียมการหมดแล้วแต่ทำไมจุดอื่นถึงไม่มีเลย
หาเป็นสิบยี่สิบคนทำไมถึงไม่เจอทองไม่เจออะไรเลย
แล้วเรื่องเรื่องพระที่สร้างเรื่องพระที่ที่บอกว่าองค์เดียวกันไหมคนละองค์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
องค์เดียวกันแน่นอนรูปเป๊ะเพื่อเงินแล้วก็เพื่อแบบมีคนยกยอว่าตัวเองเป็นคนพบเจอขุมทรัพย์
เนี่ยคือคุณนิวให้ข้อมูลอย่างนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าโอ้โหพี่เดี๋ยวไม่กลัวครูหนุ่มเขาจะว่าเลย
เขาบอกเขาจะฟ้องด้วยนะคน ที่แบบมากล่าวหาเขาเนี่ยคุณนิวบอกว่าจะครูหนุ่มหรือว่าจะนายจรก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ
เขาทักแชทเฟซบุ๊กมาหาผมแล้ว เนี่ยมาบอกว่าระวังจะโดนฟ้องฐานใส่ร้ายนะ
แต่ผมก็ไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนรู้ความจริงอีกแง่หนึ่งของครูหนุ่ม
อันนี้เราก็สะท้อนมุมมองสองแง่มุมนะฮะเพราะว่าครูหนุ่มเขายืนยันว่าเขาทำของเขาแบบนี้เขาทำเขาเจอจริงแบบนี้แบบนั้นเนี่ย
อีกมุมหนึ่งเขาบอกมาว่าอย่างนี้เราก็สะท้อนข้อมูลมา ครับ ใช่แต่จริงแล้วตอนนี้ก็คือไปร่อนทองไม่ได้แล้วแหละ
อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ค่ะ อ่าเนี่ยถูกต้องฮะครับ